นะก็ในระหว่างนี้ก็มีการ
จ่ายก่อนก็มา คือเข้าใจพี่เข้าใจตรงนั้นแต่ในมุมของพี่พี่มองว่าสมมุติถ้าเกิดจะฉีดแบบเอ่อรอโมเดอร์นาแล้วก็ฉีด
เดอร์น่าไปเลยมันจะได้ไม่ต้องไปฉีดแอสต้าเสร็จแล้วต้องไปรออีกก็ไปฉีดมาได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันจะได้ฉีดก็ฉีดที่มันแบบพีคสุดไปเลยอย่างเงี้ย ก็สละของฟรีแล้วไปฉีดของเสียเงินไหม
ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวต่อคุณอุ๋ยหน่อยคุณอุ๋ยคุณอุ๋ย คุณ อุ๋ยคำคุณอุ๋ยคำมาหน่อยที่ อุ๋ยคำสวัสดี ครับ ถามพี่อุ๋ ยเลยนะ พี่อุ๋ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่หนุ่มคุณมดดำ น้องรถเมย์สวัสดีครับคุณอุ๋ยไทยรัฐนิ วโชว์ พี่อุ๋ย ถึงขนาดกับส่งข้อความมาถามพี่หนุ่มเลยเหรอคะว่าจะเอายังไงดี
เมื่อเมื่อเที่ยงเที่ยงส่งไปคุยเลยพี่หนุ่มเอาไงดีพี่ แล้วเอายังไงกันดีอะ
เอายังไงอะ คือ คือถ้าผมฟังจากทาง ทางคุณหมอหรือว่าผู้ที่เขาศึกษาอะไรมา
เกี่ยวกับเรื่องของภูมิในการขึ้นเนี่ยคือในส่วนตัวผมนะ
ผมมองอย่างนี้นะพี่หนุ่มคุณมดดำน้องรถเมย์คือ คือคนที่ฉีดซีโนแวค
แล้วได้ซีโนแวคสองเข็มในช่วงแรกแรกเนี่ยตอนนั้นอะ
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราฉีดก่อนเราอยากได้ภูมิอะไรอย่างนี้
เราตอนนี้เขาบอกให้ไปฉีดเราก็ไปฉีดกันแต่พอตอนหลังเนี่ยพอ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนอะไรนะแต่หมายถึงว่าซีโนแวคพอภูมิมันได้น้อย
หรือว่ามันกันเดลต้าอะไรพวกนี้ไม่ได้เนี่ยแล้วคนที่ฉีดหลังหลังจากซีโนแวคสองเข็มเนี่ย
หรือว่าไม่ได้ไฟเซอร์ ซึ่งคนที่จองวัคซีนทางเลือก
แต่แต่ผมมองว่าคือตอนนี้ความความรู้สึกว่าแหมไม่น่ารีบฉีดเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะไม่เหมือนตอนนั้นเพราะว่าที่เขาศึกษามาแล้วเขาลองดูเรื่องภูมิขึ้นมาแล้วเนี่ย
นี่ผมฟังจากที่คุณหมอเขาบอกนะฮะไม่ได้หมายถึงว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะ

ผมกะว่าจะดูสักต้นต้นเดือนตุลาเนี่ยพี่หนุ่มถ้าเกิดว่าความชัดเจน
คำเดียวกันหมดว่าเราจะรอต้นเดือนตุลา คือถ้า

แต่แต่ตอนนี้คนที่ไปบูสเข็มสามตามระบบเนี่ย
แล้วคุณฉีดมาได้สักสามเดือนเนี่ย

ฉะนั้นเราต้องไปดูแล้วว่าหมอพร้อมของเราเนี่ยที่เราฉีดซีโนแวคเข็มสองเนี่ยเราฉีดวันที่เท่าไหร่
แล้วลองนับเดือนดูเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สาม
ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณจะรอโมเดิร์น่า หรือคุณจะไปกระตุ้นเข็มสามก่อน
ความเสี่ยงตรงนี้ก็เหมือนที่คุณหมอเขาบอกว่าคุณจะใช้ความเสี่ยงไหน
รอของจุฬาปีหน้า ไม่ผม
ผมไม่ถึงปลายเดือนตุลานะพี่หนุ่มผมเอาสักแค่วันที่หนึ่งวันที่สองตุลา
ถ้ามันไม่มีความชัดเจนออกมาว่าโมเดอร์น่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ไปก่อนแล้ว
ขอดูความชัดเจนว่าตกลงไอ้โมเดอร์น่าจะมาเมื่อไหร่

ลงทะบงลงทะเบียนขอบูสเข็มสามด้วยแอสต้าเซเนกาแล้ว
แต่คุณอุ๋ยอย่าไปดูมดดำเป็นตัวอย่างนะ

เขาโดนฉีดมาหลายหลายเข็มแล้ว
อีบ้า หนุ่มนี่หาทัวร์ลง วัคซีนเนี่ย
เขาแค่ฉีดไม่ไม่

ว้ายไม่ใช่เป็นล้าน

สิบวันต้องเงียบสงบไม่ตอบโต้กับนางให้ กินเจ
ภูมิเยอะตอนนี้วัคซีนโอ้โห
ไม่ใช่พี่มดเขาฉีดแอสต้า
พี่หนุ่มจะรอถึงเมื่อไหร่พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะรอ
ขอบคุณพี่อุ๋ย ขอบคุณนะ
ครับคุณครับคุณครับคุณอุ๋ยอุ๋นอุ๋ยคำ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ